ดูคลิปปัญหาระหว่างรถจักรยานยนต์รับจ้าง
แต่เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและถูกถ่ายเป็นคลิปเนี่ย
คนที่หัวร้อนที่สุดเลยคือผู้โดยสาร
อ่าหัวร้อนแค่ไหนพูดว่าอะไรบ้าง

ไม่เกี่ยวพี่ไม่งั้นผมก็เรียกตำรวจ
ไปขามรับคนไม่ได้คุณก็รู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วคนขับ
อะ หลบเร็วๆพี่ผมต้องรีบไป
เดี๋ยวผมเรียกตำรวจให้พี่จราจรเดี๋ยวเรียกจราจรมาให้ เดี๋ยวเรียกมาให้
ไปเลยไปไกล

ว่าขับรับได้ไม่ได้ เร็วๆออกขวาไปเลย

คนถ่ายคือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ช่วงแรก
คือเขาเห็นแกรปมารับผู้โดยสาร

แล้วถ่ายไปด้วยแล้วก็ไปต่อว่า
แต่สุดท้ายโดนผู้โดยสารของแกรปต่อกลับเลยนะคะ
ก็เป็นเสียงตะโกนโหกเวกโวยวาย
ก็คือคนที่เป็นผู้โดยสารเนี่ยนะคะ
คือย้ำว่าตัวเองรีบผมต้องรีบไป
แต่ว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง

เดี๋ยวไปเรียกตำรวจมาก่อนมาเคลียร์กันก่อนนี่นะคะ

ความคิดเห็นเกิดขึ้นในสังคมออนไลน์นะคะ
ที่คนขี่ แกก็คือ คนที่ขี่แกร็บเนี่ยไม่โต้เถียง โบต้ายังไม่ เปิด
ส่วนลูกค้าก็ไม่น่าจะตะโกนด่าทอ
เพราะอาจจะทำให้เรื่องในบานปลายกลายเป็นเรื่องวิวาสได้
บางคนเขาก็เสนอทางออกของการอยู่ร่วมกันว่า
ถ้าไม่อยากมีปัญหาควรนัดแนะให้ไปรับเลย
พี่วินสักหน่อยดีไหมนี่นำเสนอนะ
และผู้โดยสารอาจจะเปิดแอปพลิเคชันคำนวณเส้นทางราคา
แล้วก็ไปสอบถามพี่วินรถจักรยานยนต์อีกที
ราคามันใกล้เคียงไหมจะได้เลือกได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ